หรับข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้

ที่เราได้มีนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาจากการเลือกตั้ง
วันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีรับพระบรมราชองค์การ
ปลดกล้าวปลดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า
ของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมกับบอกว่าให้คำมั่นสัญญา
ว่าจะจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มุ่งมั่นทำงาน
รับฟังความเห็นของทุกฝ่ายและจะทำให้ประเทศไทย
มีความปรองดองสมณฉันคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศบางช่วงกันหน่อยนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศที่พลเอกประยุจันทร์โอชานะคะ
รับพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ในพิธีรับพระบรมราชองค์การที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งนายสอนศักดิ์เพียรเวชเลขาธิการสภาพผู้แทนราษฎรเป็นผู้เชิญพระบรมราชโองการ
แล้วก็มีตัวแทน สิบแปด พักร่วมรัฐบาลเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วยนะคะ
โดยพลเอกประยุจันทร์โอชาก็ได้มีการกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
พร้อมกับให้คำมั่นสัญญาว่าจะปฏิบัติงานตามพระปฐมบรมราชองค์การ
ทุ่มเททำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยึดถือผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นสำคัญ
มุ่งมั่นทำงานรับฟังความเห็นของทุกฝ่ายขับเคลื่อนประเทศทุกด้าน
รวมถึงทำให้ประเทศมีความ สามัคคีปรองดองฟังเสียงนายก รัฐมนตรี ค่ะ ตามพระบรม ราชโองการ โ ปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนายกรัฐ จะสร้างสรรค์สังคม ให้มีความรักความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์เกื้อกูลกันในทุกโอกาส ทั้งนี้ก็เพื่อความกินดีอยู่ดี
และความมั่นคงปลอดภัยของประชาชน พร้อมจะปกป้องรักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิแห่งสถาบันชาติศาสนา ตลอดจนความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของประชาชนชาวไทย
และสมาชิกวุฒิสภาในการทำหน้าที่ที่ผ่านมา
ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติ
ขอบคุณพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล
ที่สนับสนุนและให้โอกาสผมได้ทำหน้าที่
ทั้งนี้เพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มที่
อย่างที่ทุกคนคาดหวังตั้งใจไว้
คือก่อนที่ช่วงบ่ายจะมี พิธีรับ พระบรมราชโองการครับครับ ผม
ปลดกล้าวปลดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบ
สมัยที่สองก็คือพลเอกประยุจันทร์โอชา
ช่วงเช้าก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกติ
แล้วก็หลังเสร็จสิ้นค่ะพลเอกประยุทธ์ก็มีการพูดถึง
เรื่องของความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
บอกว่าเดี๋ยวรอให้ปลดกล้าวช่วงบ่ายอย่างเป็นทางการก่อน
แล้วจะไปพูดคุยกับพักร่วมรัฐบาลได้ตามกฎหมาย
โดยจะหาทางพูดคุยให้เกิดความเหมาะสมจุดลงตัวให้ได้มากที่สุด
แล้วก็ในฐานะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตอนนี้พูดได้เต็มปากแล้วนะ
จะต้องเป็นรัฐบาลของคนไทยทั้งประเทศ
นำนโยบายต่างมาปรับให้สอดคล้องกับงบประมาณในปัจจุบัน
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเชื่อว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยโดยเร็วพลันค่ะ
ค่ะ ทำงานต่อเนื่องทันที
ไม่มีคำว่ารอยต่อเลยนะ ไม่มีคำว่าเว้นวักด้วยนะ

อยากให้นโยบายอะไรเป็นนโยบายเร่งด่วนพูดคุยกันเข้ามาในไลน์นะคะ